สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแล้วนะครับ
ก็คือวันมาคบูชาใครที่จะวางแผนเดินทางไปทำบุญตักบาทท่องเที่ยวตามจุดต่างๆทั่วประเทศไทย
ในระยะนี้คงต้องตรวจสอบสภาพอากาศเป็นพิเศษหน่อยนะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้เมืองไทยของเราจะต้องเจอการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
คุณผู้ชมครับวันนี้ภาพรวมตลอดทั้งวันเมืองไทยของเรานั้นยังคงได้รับอิทธิพลจากบริเวณความกดอากาศสูง
ว่ามูลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่แผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานและบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ
ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวๆเย็นๆในช่วงเช้ากับช่วงค่ำ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลางตอนล่างรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
วันนี้หลายจุดหลายพื้นที่ก็มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับจากการตรวจสอบนั้นเนี่ยนะครับก็พบว่าบริเวณดังกล่าวนั้นก็ได้รับอิทธิพลจาก กระแสลมฝ่ายตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่พัดเข้าปกคลุมบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่องนะครับ
จึงนำให้บริเวณดังกล่าวนั้นยังคงไม่สามารถให้จะไว้ใจเรื่องของสถานการณ์คลื่นได้นะครับ
ดังนั้นชาวเรือในระยะนี้ยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง

จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
กับเมืองไทยนะครับวันมาฆบูชาวันพรุ่งนี้นะครับใครที่จะต้องเดินทางออกจากบ้านในช่วงเช้าตรู่เพื่อที่จะไปทำบุญตักบาตรอาจจะต้องเพิ่มความระมัด
ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ

ที่เป็นเช่นนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง

จะค่อยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ

ยังทำให้อุณหภูมิทั่วไทยนั้นสูงขึ้นด้วย
แต่ว่าหลังจากวันอังคารเป็นต้นไปครับ

มวลอากาศเย็นหรือว่าบริเวณความกดอากาศสูง

จะมีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
รวมไปถึงบริเวณทะเลจีนใต้อีกครั้งหนึ่ง

จะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นในช่วงเช้ากับช่วงค่ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
การว่าอุณหภูมิจะสามารถลดต่ำลงไป

ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับก็พบว่า

ก็จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่า
เคลื่อนที่พาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

สามารถที่จะเหนียวนำเอาความชื้นจากพื้นผิว

ส่วนพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
ช่วงแรกของการแผ่ลงมาของมวลอากาศเย็น
ก็อาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองได้เช่นเดียวกันครับ

ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์คลื่น
มรสุมตะวันออกเชียงเหนือยังพัดปกกลุ่มบริเวณดังกล่าว
ด้วยกำลังที่จะแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง

ดังนั้นตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช
เรื่อยยาวลงไปจนถึงบริเวณชายฝั่งนราธิวาสนั้น
ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของคลื่น
เพราะว่าคาดการณ์ว่าคลื่นจะสูงประมาณสองเมตร
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศทั้งหมด
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้

ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ